เขาเมียเพิ่งตายด้วยนี่ใช่ไหม เหงาเหงาอยากหาเพื่อนคุยเอาลงไปไปซื้อเขาด้วย
ลูกละสิบห้าบาทซื้อไปสองค่ะซื้อไปสองนี่แสดงว่าเขาจะต้องจ่ายสามสิบบาท
แต่ลูกค้าคนนี้บอกเอาแบงค์ร้อยไปเลยแล้วไม่ต้องทอนด้วยอ้าว
และในคลิปเขาพูดว่าคลิปนี้ต้องซ่อนเอาไว้ดีๆภรรยาห้ามเห็นเด็ดขาด
แต่โพสต์นะแต่โพสต์นะโพสต์ออกไปเท่านั้นแหละค่ะ
คนมาคอมเมนต์ขอพิกัดร้านเพียบ นะคะบอก จะตามไป ซื้อบ้าง คลิปนี้จะซ่อนไว้เลยไม่ให้เมียดู
อีกทางหนึ่งเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะมายืนใส่ชุดแบบนี้อยู่ริมทางนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ค่ะไปพบเจ้าของร้านแตงโมไม่ใช่คนนี้นะ
เจ้าของเป็นผู้ชายนะคะชื่อว่าคุณทวีทายศอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ออกมาปฏิเสธเลยทางร้านไม่เกี่ยวข้องนะกับคลิปที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาบอกแบบนี้นะเขาเล่าว่าเมื่อวานช่วงเย็นมีคนมาขอถ่ายคลิปที่ร้าน
ตัวเขาก็คิดว่าเอ๊ะถ่ายธรรมดาทั่วไปก็เลยอนุญาตไป
แต่เมื่อเห็นชุดที่น้องผู้หญิงใส่มา อึ้งเลยเจ้าของร้านอึ้ง
เพราะไม่คิดว่าเสื้อผ้าน้องทำไมมันชิ้นเล็กขนาดนี้
และจำนวนมันก็น้อยด้วยเนี่ยนะคะแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ตกลงกันไปแล้วไงให้เขาถ่ายเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งมาเจอเป็นคลิปแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย
แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้คนมาซื้อแตงโมร้านพี่เขาเยอะเป็นพิเศษเลย
นอกจากซื้อแตงโมแล้วถามน้องน้อง น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนน้องผมเหรอครับ น้องอยู่ไหนใช่ไหม
ไม่น้องที่อยู่ในคลิปอะอยู่ไหน ซึ่งเขาก็ได้บอกความจริงกับลูกค้าไป
ว่ามีคนมาขอถ่ายคลิปแล้วผมก็ไม่ได้จ้างนะ
ลูกค้าบางคนเมื่อไม่เจอน้องในคลิปผิดหวังบางคนไม่ซื้อแตงโมก็มี
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามันมันทำให้ขายได้ มันสร้างกระแส
นอกจากจะมีลูกค้ามาถามหาแล้วตำรวจมาด้วยค่ะ
ตำรวจไม่ได้มาหาน้องนะคะมาถามตัวเจ้าของร้าน
เอ้างานเข้าเจ้าของร้านอีกนะคะ
โดยทางตำรวจสพทุ่งฝ่ายเจ้าของพื้นที่เรียกให้เจ้าของร้านไปพบ
และสั่งปรับด้วยห้าร้อยบาทข้อหาร่วมกันกระทำการใด
อันควรขายหน้าต่อธารกำนันค่าปรับส่วนนี้เจ้าของคลิปติดต่อมาแล้วนะคะ
จะมาจ่ายคืนเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนขอถ่ายไงเดี๋ยวเขาจ่ายค่าปรับให้นะคะ